คุณผู้ชมมาพูดถึงแวดวงการเมืองกันบ้างดีกว่า
พูดถึงแวดวงการเมืองแล้วแบบมีความสะดุ้งนิดนึงนะคะ
ถ้าไปก็ไปกันยกแผงหมดด้วยกันนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไม่ใช่อะไรจะบอกว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวด้วยนะคะ
อยู่ดีคุณผู้ชมค่ะมีชื่อเนี่ยไปปรากฏอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญของพรรคการเมืองด้วย
หลายคนเห็นแล้วว่าอุ๊ยจริงหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐหาคำตอบมาให้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

จะบอกว่าช่วงนี้โซเชียลเขาฮือฮากันมาก
เอกสารอ้างชื่อพักไทยพัฒนาค่ะ
มีรายชื่อคนบันเทิงเข้าไปเป็นกรรมการบริหารพักด้วย
คุณผู้ชมค่ะนี่มีทั้งน้าแอดคาราบาลค่ะ

นั่นแหละเป็นรองหัวหน้าพักเลย
แล้วก็มีรายชื่อกรรมการบริหารพักเป็นคนบันเทิงอีกหลายคน
มีทั้งอาต๋อยไตรพบด้วยมีคุณติ๊กเจษฎาพร

รวมไปถึงคุณสงการเตชะนรงค์ด้วยค่ะ
อันนี้คือพักรวมดาราหรือยังไง

แต่ชื่อพักนี้มันไม่มีอยู่จริงใช่ไหมเนี่ยสรุป
เดี๋ยวไปถามมาให้บันเทิงไทยรัฐขอรีเช็คนิดนึงละกันเพื่อความชัวร์
มาครบทุกคนเลยรีเช็คให้ทุกคนเลย
สอบถามไปที่พี่ไก่ผู้จัดการส่วนตัวบอกเลยว่าชัดเลย

มาต่อกันที่อาต๋อยไตรภพค่ะนี่เราก็เช็คกับลูกสาวเลยนะคะ
ลูกสาวของอาต๋อยบอกว่ายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงคุณผู้ชม ค่ะนะ อืม

ทวิตข้อความยืนยันว่าเนี่ย
ทวิตเตอร์เองเลยเออนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ไม่ได้จะเล่นการเมืองอะไรทั้งสิ้นด้วย
คิดว่าจะได้เข้าครูหาไปกาเบอร์พี่ติ๊กแล้ว
ว่าเธอไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนนะ
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยด้วย
และคนสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะคุณสงกรานเตชะนรงค์
เราสอบถามผ่านเลขาส่วนตัว
คนนี้เนี่ยคุณสงกรานคอนเฟิร์มเลยคอนเฟิร์ม

ใช่แต่ว่าจริงน้องสาวเขาลงแบบเลือกตั้งอยู่

พักไทยพัฒนาไม่ได้มีอยู่ในสารระบบ
สีสันหรือยังไงแต่ว่าแบบนี้ไม่ดีนะเดี๋ยวตกตกใจกัน
มันเป็นเฟคนิว ค่ะทุกคนยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ใช่
แต่เราขอแวะกลับไปที่พี่ติ๊กนิดนึงละกัน

นี่ไงพักนี้พักนี้คุณผู้ชมค่ะพักที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก
สโลแกนพักง่ายคือระยะทางพิสูจน์หมาการเวลาพิสูจน์คน
ผลดีพิสูจน์ใจ
หยุดสร้างเรื่องราวระหว่างพักแล้วมาสร้างเรื่องรักระหว่างเราดีเปล่า

เบอร์รักท่าบ้ารักเธอ
บอกเลยนะถ้าพี่ติ๊กลงเลือกตั้งเนี่ยนะเราสองคน
บอกเลยว่าจะกาเป็นคนแรกกาหัวใจให้ไปเลย